ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ชาวราศีมังกร ความรัก คนโสดจะพบคนที่สะดุดตาสะดุดใจน่าพึงพอใจ
แต่เป็นความพอใจแบบที่ต้องซ่อนเร้นไม่อยากเปิดเผย
สถานที่ที่ได้พบคือโรงพยาบาล งานวัด
สุขภาพ คนรักคู่ครองมีเกณฑ์เจ็บป่วย
ป่วยไข้เพราะโรคเกี่ยวกับความรักความไคร่และเพศสัมพันธ์
หรือโรคเกี่ยวกับคอ ระวังภัยอันเกิดจากการวิวาทกับผู้คนรอบข้าง
การเงินเป็นจังหวะแห่งการมีโชคลาภรายได้ผลประโยชน์ดี
มีเงินหมุนเวียนคล่องมือน่าพอใจ มิตรสหายใกล้ชิดมีบทบาทช่วยเหลือให้ได้มา
แต่รายจ่ายจากภาระหนี้สินยังคงทำให้เกิดปัญหาในบางช่วง
การงานจะมีการริเริ่มบุกเบิกธุรกิจการงานบางอย่าง
มีผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความช่วยเหลือเมตตาได้พบปะคนมีความรู้
เป็นช่วงเวลาที่ดีเกี่ยวกับการพบปะสมาคมกับมิตรสหาย
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
อ่านดวงฉบับเต็มได้ในไทยรัฐออนไลน์